เข้าไปบอกพนักงานหญิงบอกว่าเอาเงินใส่กระเป๋า เออ
แต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
พนักงานชายใจกล้า ออกมาต่อสู้กับคนร้ายฮะ
คนร้ายไม่ได้ตังค์ไปสักบาทนึง นี่ตอนนี้ตอนวิ่งจะไปล็อกคอผู้หญิงเขา
เพราะผู้หญิงวิ่งหนี คือเงินมันก็ไม่มีแล้วล่ะนะฮะเพราะเขาเก็บหมดแล้ว
ผมจะเล่าให้ฟังดูกล้องวงจรปิดในธนาคารออมสินสาขาท่าแพรครับ
บันทึกภาพคนร้ายนะครับสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำนะครับ
เสื้อแจ็คเก็ตสีดำถือกระเป๋าสีดำวิ่งเข้ามาในธนาคารแล้วนี่นะฮะ
แล้วก็ใช้กันไกลที่ถือมาจี้พนักงานผู้หญิงนะครับบอกว่าเอาเงินใส่กระเป๋า
พนักงานผู้หญิงวิ่งหนีไอ้หมอนี่วิ่งตามไปล็อกคอแล้วเอากันไกลจี้คอเอาไว้
แล้วลากตัวลากตัวลากตัวนะครับไปที่เคาน์เตอร์นะฮะบอกให้เอาเงินใส่กระเป๋าให้ได้
แต่ขณะเกิดเหตุนะครับธนาคารปิดแล้วคุณผู้ชมเงินเขาเก็บใส่เซฟเรียบร้อยนะครับ
พนักงานเนี่ยก็ทำยังไงไม่ได้แหละไม่มีเงินให้แต่พนักงานชายนี่แหละฮะออกมานะครับ
พอออกมาก็จดจดจ้องจ้องขู่กันนะฮะ พนักงานก็ยกเก้าอี้ขึ้นกำบังนะครับ
แล้วก็จะทุ่มใส่คนร้ายที่เข้ามาคนร้ายเห็นท่าไม่ดีครับก็ออกจากธนาคารไป
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปตังค์แม้แต่บาทก็ไม่ได้ไปเนี่ยฮะ
คือจดจดจ้องกันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมประมาณห้านาทีนะ ยื้อยื้อยุดยุด
ขู่ขู่บอกเอาตังค์มานะฮะทางพนักงานบอกเอาที่ไหนให้ก็ใส่เซฟหมดแล้วนะครับ
นางสาวมธุริยาอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอเป็นลูกจ้างปฏิบัติงานธนาคารออมสินที่ถูกคนร้ายล็อกคอ
โอ้โหนะคงตกใจน่าดู เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่านี่แหละฮะตกใจมากเลยพี่
พยายามตั้งสติตอนที่คนร้ายมันขู่จะเอาเงินแต่ก็บอกว่าไม่มีตังค์แล้วไม่มีเงินแล้ว
เธอบอกว่าดูจากรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายนะคิดว่าน่าจะอายุไม่เกินสี่สิบตัวเล็กกว่าเธออีก
ผิวคล้ำส่วนหน้าตาเนี่ยเห็นไม่ชัดฮะเอาฟังเขาเล่าหน่อยฮะ
จัดอยู่ข้างหน้า ออกมาทำงานข้างนอกเนาะมาเก็บกระดาษอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราเปิดไว้ประมาณเนี้ยครึ่งนึงเนาะแล้วก็กำลังหันหลังเข้าไปคุยกับผู้ช่วยค่ะ แล้วก็เขาก็พุ่งเข้ามาเลย ใช่พุ่งเข้ามาเสร็จก็ล็อกคอเนาะแล้วก็ขู่เอาเงินขอเงินค่ะบอกว่าไม่มีตังค์แล้วอย่างเงี้ย ไม่มีเงินแล้วขอตังค์หน่อยครับ

แล้วก็ขอเงินค่ะบอกว่าไม่มีตังค์แล้วไม่มีเงินแล้วขอตั้งหน่อยเอามาอะไรอย่างนี้ค่ะ
กกว่าหนู ตัวเล็กกว่า ก็ผิวคล้ำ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
หน้าผากตาอะไรแค่นี้
หลังเกิดเหตุครับพันธุ์ตำรวจเอกภูวนาศดวงดีท่านผู้กำกับการสพเมืองเชียงใหม่
นำกำลังตำรวจชุดสืบสวนนะครับลงพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ
พบว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์วนมาดูลาดเหลา
หลายรอบแล้วก่อนที่จะลงมือนะครับแล้วก็หนีไปทางถนนศรีปิงเมืองหายไป
คาดว่ายังหนีอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นี่แหละ
และภูมิกับเชื่อด้วยว่าเดี๋ยวจะจับได้
ปุ้ยก๊อฟคุณผู้ชมฮะ ตังค์ไม่ได้ แต่ที่จะได้ก็คือ

ไงกำลังจะพูดเลยนะคะ
ตังค์ไม่ได้เหนื่อยฟรีแถมได้คดีไปด้วย